มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วทำร้ายผู้ตัดสิน
คราวนี้ที่ปัตตานีนะฮะเป็นฟุตบอลรอบแปดทีมสุดท้ายแพ้ตกรอบ
นี่ทวนาเมนต์นี้นี่ชื่อการแข่งขันคือฟุตบอลสันติสุขครับนะนี่ฮะ
ชื่อดีค่ะ ค่ะ สันติศุกร์ครับ คือจะเห็นลุมกันอยู่เนี่ย
นี่ดูเสื้อขาวชมพูนี่วิ่งไปนี่ไปต่อยผู้ตัดสิน
เสื้อเขียวแล้ว เออแล้วทีนี้ไล่กันใหญ่เลย สันติสุขตรงไหนคะ
ตีกันเลยแบบนี้ นี่นักบอลเข้ามาเนี่ยพยายามจะช่วยกันห้ามนะฮะ
คนอื่นก็พยายามช่วยกันแยก โอ้โห นี่นี่เขาเหมือนกับ นี่
คนนี้อ้อมมาต่อยปึ้งเข้าไปเลย ผู้ตัดสินก็พยายามป้องกันตัว
แต่ว่าอีกคนนึงก็เข้ามาต่ออีก ที่เหลือพยายามช่วยกันกัน
นี่อีกแล้วนะฮะ วันก่อนก็ไปทำร้ายผู้ตัดสิน ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้เป็นบอลท้องถิ่นก็จริงแต่เวลาโอ้โหข่าวสารมันออกไปเนี่ย
แล้วโดยเฉพาะต่างชาติเขามองมาเขาก็อ้าวฟุตบอลไทยอีกแล้ว
แต่ไทยลีกตอนนั้นเนี่ยนักบอลต่อยกันใช่ไหมฟันศอกกัน
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับ
ชุลมุนวุ่นวายไปหมด ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปตามเรื่องนี้นะฮะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าแมทนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันฟุตบอลสันติศุกร์ครับ
จัดขึ้นในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเมื่อสามสิบมีนาคม
เป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายแพ้ตกรอบอ่าไอ้ต้นเหตุของปัญหาเนี่ยมันคืออย่างนี้สอง
ทีมที่เขาเจอกันเนี่ยทีมหนึ่งคือทีมตำบลตะลุมัน
มาจากอำเภอสายบุรี เจอกับทีมปล่องหอยมาจากอำเภอกระเพาะ
รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับทีนี้เนี่ยสาเหตุของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากช่วงท้ายท้ายเกมเนี่ย
ช่วงนั้นมันเหมือนกับว่าผู้เล่นสองทีมเนี่ยเขาต้องมีการปั๊มบอลกัน
พอปั๊มบอลกันเสร็จปุ๊บฟุตบอลเนี่ยมันกระเด็นไปเข้าทางทีมตำบลตะลุมัน
แล้วทีมตะลุบันเนี่ยก็สามารถเอาจังหวะนี้ ขึ้นไปยิงประตูได้
ทีนี้พอยิงประตูได้ก็ต้องมาตั้งตั้งลูกเพื่อจะเคลียร์ลูกเริ่มเล่นใหม่
ทีมปล่องหอยไม่พอใจ ก็เลยเดินไปหาผู้ตัดสินประมาณว่าไอ้ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยที่ปั๊มบอลกันเนี่ยความจริงมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้
เนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้เขาแบบเสียโอกาส
คือปั๊มบอลแล้วบอลมันเด้งเข้าอีกฝั่งนึงแล้วอีกฝั่งนึงเนี่ย
เอาไปยิงประตูได้เขาแพ้เขาตกรอบ
นี่มาต่อยอย่างนี้เลยนะฮะสุดท้ายก็แพ้ตกรอบเหมือนกันนะฮะ
แต่ไม่ใช่แพ้เกมการแข่งขันนะคือคณะกรรมการควบคุมการแข่งขัน
เขาให้ทีมปล่องหอยเนี่ยถูกปรับแพ้ไปเลย
ก็เหมือนกัน ถูกปรับแพ้ไปเลย อืม
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่พละศึกษาทุ่งยางแดงนะครับ
แล้วก็ผู้ที่ควบคุมดูแลการแข่งขันนะครับ

ความจริงมันเป็นปัญหาเล็กน้อยมาก
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
ยืนยันว่ากรรมการนะทีมผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในแมชนั้น

แล้วนักเตะสองฝั่งเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาเลยนะคุณเขียนมาสอน

ผมก็เสียใจนะครับเสียใจ

การที่ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนเยาวชนได้ โชว์ศักยภาพนะครับ
แต่ละพื้นที่นะครับดึงดึงนักเตะที่ดีๆเข้าสู่ระบบ

คือน้องเขาคงงเราก็รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
นักฟุตบอลไม่ได้มีปัญหาเลยโอ้ทำไมพี่

จริงก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีไงพาไปในทิศทางที่ถูกต้อง